เอาละครับคุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้เป็นคลิปที่คนเข้าไปติดตามเยอะมาก
ซึ่งมันอยู่ในน้ำนั่นแหละนะคะแต่เขาบอกว่ามันเยอะขนาดนี้
แล้วมัน up skill ได้ด้วยมัน up skill แบบไหนไปดูค่ะ
โอ้โหบางตัวอัพสกิลปีนป่ายขึ้นมาถึงขอบปูนนี่

ส่วนตัวนี้เก่งมากเลยเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้เก่งมากนะ
คือขึ้นมาแล้วก็ดิ้นให้ตัวเองตกลงไปในน้ำเหมือนเดิมอะค่ะ
ไม่ตัวเมื่อกี้ขึ้นมาดิ้นแล้วงับได้งับขนมปัง

เอาสรุปว่าเหตุการณ์นี้เขาบอกว่า
ใครเร็วได้ใครช้าอด
เขาบอกเอ่อคนที่ลงคลิปเนี่ยนะคะ

เห็นปลาดุกลอยอยู่ในน้ำมารอ

หลังจากนั้นเขาก็โยนขนมปังลงไปในน้ำ

แต่ทีนี้บางส่วนมันไม่ลงไปในน้ำเพราะมีเด็กมาด้วย
บอกว่าที่โยนไม่พ้นเนี่ยไม่ได้แกล้งปลานะ
แต่เด็กโยนแรงไม่พอก็เลยตกอยู่ที่

โอ้โหแล้วเจ้าปลาดุกเขาก็กระโดดขึ้นมาจากน้ำอะค่ะ

เออมาดูอีกคลิปหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม
คลิปนี้คนดูเกือบล้านคน
เขียนว่ากูว่าแล้วเดี๋ยวดูนะ
นะง่ำโดนงาบเขาให้

ขนมปังให้ตัวเงินตัวทองในน้ำ

เราโดนน้องสวบนิ้วไปนิดนึงค่ะ

เราไปหาหมอมาแล้วนะคะทุกคน
นี่ครับดูนะฮะนี่

งั้นโดนแบบนี้เลย ปาใส่เลย เออแต่คลิปนี้นะเธอบอกว่าเนี่ย โกรธนะ ก็เมื่อกี้มาสวบเราเราก็เลยปาใส่ซะเลยนะ เอาไปกิน เองเลย อืม ค่ะ

คลิปนี้ก็มีคนดู สี่ห้าแสนคนคุณ
คนไปคอมเมนต์เยอะเหมือนกันบอกว่าไปแกล้งน้องเขาทำไมนะ
ตัวของเจ้าของคลิปก็อธิบายไปบอกว่า
ก็ที่เราปลาเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำคอนเทนต์นะ
เมื่อกี้น้องเขาสวบเราก่อน

เราก็เลยก็โกรธเหมือนกันเราก็เลยปลาไปให้เขาเลยนะฮะ
แต่มันเป็นของนุ่มนะเขาก็ไม่น่าจะเจ็บมากนะ
คนไปแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเยอะเลย
ว่าตัวที่ขึ้นมากินเป็นอะไรอย่างนี้โอ้โหคุณ
โยงไป ได้นะคะ เมามันมากในคอมเมนต์นะฮะ